มาดูเรื่องของจิตอาสากันต่อนะคะ
เป็นจิตอาสาเกี่ยวกับการเก็บเศษขวดที่น้ำตก
ปกติแล้วไปเที่ยวบางทีนะ
เหยียบเศษขวดอยู่ในน้ำตกบาดเจ็บนะ

เพราะใครล่ะคนเที่ยวก็ไปทิ้ง
ใช่แล้วนะคะซึ่งจิตอาสากลุ่มนี้นะคะ
อยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ
รวมตัวกันเก็บเศษขวดในลำน้ำแก่งเทียม

และเป็นระดับระดับน้ำที่สามารถลงไปยืนได้
แสดงว่าเป็นระดับที่คนลงไปเล่นได้

แก่งเทียมตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก
หาเศษขวดเศษแก้วแล้วก็เศษกระเบื้อง

หลังสำรวจพบว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นี่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
พอมืนเมาก็คว่างขวดลงน้ำ
เมื่อกี้ขวดโซดาไงคุณเมื่อกี้เห็นฝาเหล้าไหมคุณ
เห็นค่ะ แหลมมากนะคะพอขวดกระทบกับโขดหิน นั่นสิ
ก็เลยแตกอยู่ในน้ำนั่นแหละ โดยเฉพาะช่วงวันหยุดเทศกาล
นี่มีเศษขวดเศษแก้วเยอะจริง
คุณคิดดูถ้าเท้าเหยียบเข้าไปจะเป็นยังไง
นายสารวุตอโมกนะคะเป็นหนึ่งในอาสาสมัครบอกว่า

แต่ละวันเจ้าหน้าที่ใช้เวลาว่างหลังจากเสร็จจากการทำงานประจำค่ะ
แล้วก็นำเศษขวดเศษแก้วนี้ไปทิ้ง
ตามกระบวนการกำจัดขยะต่อไป
ไปฟังเสียงจิตอาสากันหน่อยค่ะ
ตรวจสอบเส้นน้ำดูแบบพอลงไปปุ๊บมือเราไปโดน
โดนแล้วมีความรู้สึกว่า อืมมันเหมือนกับว่าโดนแค่
ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยหลายคนเนี่ยที่โดนเนี่ย
เขาจะรู้สึกยังไงเพราะเขามาเที่ยว
ก็ไม่อยากให้มันแบบมีแบบทิ้งแบบอะไรกันอย่างนี้เลยอะ
สาเหตุที่มันมีขวดแก้วเป็นปากฉลามอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
ก็เกิดจากกินแล้วเมาเมาแล้วคว่างลงน้ำ
คว่างลงทีนี้ก็ บางทีก็ไม่แตกก็ทิ้งลงอย่างเงี้ย
มันกิ้งกิ้งไปโดนหินเนี่ยแตก
มันก็จะตั้งใจแรงของมันไปสภาพตามสภาพน้ำ
เป็นไงล่ะกินแล้วเมาเมาแล้วทิ้ง
เมาแล้วคว่างลงน้ำ อื้อหือ ทิ้งไหนทิ้งลงน้ำ อืม
หน้าตีมือจริงเลย ดื่มได้แต่
เอาถุงขยะไปด้วยเนาะเก็บกลับบ้านก็ดีนะคะ
สำหรับอุบัติเหตุจากเศษขวดเศษแก้วในแก่งเทียมนี่พบว่า
ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวบาดเจ็บแล้วหลายสิบรายนะคะ
เจ้าหน้าที่จิตอาสาขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวค่ะ
อย่าทิ้งขวดลงไปในน้ำเพื่อลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
เพราะวันถัดไปอาจเป็นคนที่คว่างนั่นแหละ
เออ คือเมื่อวานฉันมาฉันมา เมาอะ ลาลาลาคว้าง ขวด ลงไปเออฉันมา ฉัน ขว้าง

มาอีก โอ้ย

ใครทิ้งเดี๋ยวตีมือเนี่ยนะฮะ